มีเด็กหญิงวัยแปดขวบที่บุรีลำเนี่ย

แต่เรื่องการจมน้ำเสียชีวิตของน้องเนี่ย

มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดเหลือเกินนะฮะ

อายุแปดขวบนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่สาวเนี่ยบอกว่าจมน้ำเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายน

เพราะว่าพี่สาวบอกว่า

ไม่ใช่ไปเล่นน้ำหรือว่าตกน้ำน้องเดินลงลงน้ำไปเลยนะฮะแล้วบอกว่าถ้าหนูจมน้ำตาย
เหมือนพี่แตงโมเนี่ยจะมีคนสนใจหนูไหม
ก็เลยไม่รู้ว่าน้องเนี่ยคิดอะไรอยู่ในช่วงเวลานั้น
แม่บอกว่าน้องชอบดูข่าว
คดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดา

อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ

วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านค้อพัฒนา

อำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีลำ
นี่นะฮะก็ได้เจอกับคุณแม่ของน้องข้าวหอมนะฮะ

ที่บ้านก็ยังโศกเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่ก็เอารูปของลูกสาวน้องข้าวหอม

แล้วก็บอกกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา

นะมารู้ว่าน้องข้าวหอมจมน้ำ
ตอนที่ลูกสาวคนโตอายุสิบหกเนี่ย

ระหว่างทางก็พยายามถามลูกสาวคนโต

ว่าน้องจมน้ำที่ไหนอะไรยังไง

แล้วก็ลูกสาวคนเล็กทั้งคู่เนี่ย
คือคุณแม่บอกทั้งคู่เนี่ย

ความจำไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่

พอถามจนแน่ใจว่าเข้า

ตอนนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูก
ก็ไปเรียกเพื่อนบ้านเนี่ยให้มาช่วยกันสุด

น้องเสียชีวิตไปแล้วกว่าจะงมขึ้นมาได้

แม่ก็คิดว่าเป็นคราวเคราะห์ของลูกนั่นแหละส่วนที่ลูกพูด
ก่อนที่จะกระโดดลงน้ำหรือว่าเดินลงน้ำอะไรเนี่ย
คือมันมีข้อมูลบอกว่าก่อนจะกระโดดลงน้ำเนี่ย
น้องยังบอกด้วยว่าขอโทษที่เคยสัญญากันว่าจะไม่กระโดดน้ำตามที่แม่สอน
แม่บอกแม่ก็สะเทือนใจเพราะว่าที่ผ่านมาน้องเนี่ยชอบดูข่าว
แล้วพักหลังเนี่ยดูเยอะก็คือข่าวเรื่องของคุณแตงโมนิดา
เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตที่วัดตกเรืออะไรพวกนี้นะครับ
แล้วชอบถามว่าถ้าหนูตกน้ำตายจมน้ำตายเหมือนพี่แตงโม
จะมีคนสนใจหนูไหมจนแม่ต้องคอยสอนแล้วก็คอยบอกว่า
เออสัญญากับแม่นะว่าจะไม่ไปเล่นน้ำเดินไปใกล้บ่อน้ำ
ไม่กระโดดน้ำนะจะไม่ตกน้ำนะอะไรอย่างนี้ฮะ
ไม่คิดว่าโอ้โหมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ว่าคุณแม่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเพราะข่าวนะ

แล้วทำให้ลูกสาวมีพฤติกรรมเรียนแบบแม่คิดว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ข่าวเรื่องแตงโมนี่ค่ะอยากให้เสพอะไร

โทษค่ะ อ่า
พี่สาวของน้องข้าวหอมนะครับพี่สาวเนี่ย

จมน้ำไปเนี่ยบอกว่าตอนนั้นกำลังล่ามวัวอยู่
แล้วข้าวหอมเนี่ยตะโกนบอกขอโทษที่เคยสัญญากันว่าจะไม่กระโดดน้ำตามที่แม่สอนนะ
แล้วน้องก็เดินลงไปที่บ่อปลาลักษณะเดินแล้วก็เหมือนกับกระโดดปึ้งลงไปเลย
พร้อมกับเอ่ยคำว่าปวดฉี่ เป็นคำสุดท้าย
แล้วกระโดดลงไปต่อหน้าต่อตาพี่สาวแล้วหายไปเลยพี่ก็วิ่งไปตามแม่นั่นแหละ
วันนี้เราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อของน้องข้าวหอมด้วยนะครับ
คุณพ่อก็ยังทำใจไม่ได้นะครับบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวพ่อกับลูกสาวสองคนยังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยกันเลย
พ่อบอกว่าพ่อไม่ติดใจเรื่องการตายของลูกสาวหรอกคิดว่าเป็นคราวเคราะห์ก็แล้วกัน
วกกับความประมาทของพ่อกับแม่เองด้วยที่ดูแลลูกไม่ดี
คือพ่อกับแม่บอกที่บ้านก็ยากจนพ่อกับแม่ก็ต้องไปทำงานหาเงินนั่นแหละ
ก็ฝากบอกถึงผู้ปกครองที่ดูข่าวของครอบครัวของพ่อว่ายังไงก็ระวังลูกหลานกันให้ดี
อย่าให้ละสายตาแม้แต่วินาทีเดียว ค่ะ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปที่บ่อน้ำที่เกิดเหตุหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะเป็นบ่อเลี้ยงปลาของชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ก็ลึกสองเมตรนะครับกว้างสิบเมตร
ห่างจากบ้านของน้องข้าวหอมเนี่ยประมาณสองกิโลเมตร
เราได้เจอกับเจ้าของบ่อปลาด้วยนะครับ
เจ้าของบ่อปลาบอกว่าเมื่อสี่เดือนก่อนเนี่ย
ยังจ้างแม่ของน้องข้าวหอมเลยให้มานอนเฝ้ามาดูแลวัวที่บ้านให้ด้วย
เนี่ยฮะตรงนี้นะครับที่บ้านแล้วก็จะมีบ่อปลาอยู่
ก็จ้างเดือนละสี่พันบาท
วันเกิดเหตุเจ้าของบ้านบอกไม่อยู่บ้านหรอก
รู้อีกทีก็ตอนที่พี่สาวของน้องข้าวหอมเนี่ยวิ่งมาบอก
แต่ด้วยความที่เด็กทั้งสองคนเองก็เป็นเด็กพิเศษด้วย
กว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องก็กินเวลาอยู่นานพอสมควร
สุดท้ายมาถึงบ่อปลาเนี่ยพบว่าน้องเนี่ยจมอยู่ในบ่อนะ

แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเด็กสองคนจะมานอนเล่นอยู่ที่บ้านเธอ

แล้วจะได้ยินเด็กสองคนเนี่ยพูดเล่นกันประมาณว่า
อยากทำตามอยากเรียนแบบในข่าวอะไรประมาณอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกสะเทือนใจมากกับความคิดของเด็ก
ไม่คิดว่าจะคิดแล้วก็ทำแบบนี้ ค่ะ เห็นว่าปกติแล้วอะ น้องคนที่เสียชีวิตอะค่ะเขาชอบดูข่าวแตงโมอันนี้จริงไหมแม่ ผู้หญิงแต่เขาวางสั่นล่ะแต่ว่าฉันไม่ได้ถาม ถามแต่มันบอกว่าสูอยากอันวางไหนว่าเห็น

แตงโมวางสินั่นล่ะอยากเฮ็ดคือเพิ่นว่าสั่นวางจ้ะเท่านั้นล่ะฉันก็ จ้า อยากทำอยากเรียนแบบเหมือนแบบนี้เหรอ อันนี้ที่พี่สาวเขาบอกว่าเขาได้ยินที่น้องเขาพูดก่อนจะลงน้ำไปนะฮะ